ไปดูเหตุที่จังหวัดจันทบุรีก่อน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
คนร้ายใช้อาวุธปืนไปยิงบ้านช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า
วัยเจ็ดสิบสามปีไม่ได้ยิงครั้งเดียวด้วย

ยังเคราะห์ดีมากกระสุนเนี่ยไม่ถูกใครนะคะ
ไม่มีคนบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อาคารพาณิชย์หมู่หนึ่งตำบลจันทนิมิตรอำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ตำรวจสภเมืองจันทบุรีลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบนายนพพรวัฒนานามกุลอายุ เจ็ดสิบสาม ปีคนนี้ค่ะ
เป็นช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า พร้อมด้วยนางอัชราอายุ เจ็ดสิบสอง ปีภรรยายังอยู่ในอาการตกใจนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยตรวจสอบบริเวณบ้านค่ะ พบประตูเหล็กยึดหน้าบ้านเนี่ยมีร่องรอยการถูกยิงเป็นรูด้วยนะคะ
ส่วนถนนพื้นหน้าบ้านพบปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มม เจ็ด เอ่อ ถึงแปด ปลอกอะค่ะ ตกอยู่เกลื่อนเลย
จากการตรวจสอบภายในบ้านพบเก้าอี้พลาสติกสีขาว ขาเก้าอี้ถูกกระสุนปืนยิงจนแตกนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็บันทึกภาพเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วค่ะ
ก็เลยตกใจแล้วพอเสียงปืนสงบลงก็ไม่ได้คิด
อะไรคือไม่คิดว่าตัวเองจะถูกยิงบ้านไม่น่าจะเป็นบ้านตัวเองนะคะก็พักผ่อนต่อ พอรุ่งเช้า
เปิดประตูบ้านออกมาดูโอ้โห ประตูเหล็กหน้าบ้านตัวเองนี่แหละ
ที่ถูกยิงมีร่องรอยกระสุนปืนยิงจนเป็นรู
ข้าวของในบ้านก็ถูกยิงเสียหายเหมือนกันนะคะเอาฟังเสียงของเจ้าของบ้านหน่อยค่ะ
ซึ่งนัดหนึ่งโดนขาเก้าอี้ซึ่งปกติ ใกล้ใกล้กับที่ภรรยาผมเขานั่งดูทีวีอยู่
แต่ช่วงนั้นเขาขึ้นไปนอนแล้ว ก็ ฮะ อ๋อขึ้นไปได้แป๊บเดียว พักหนึ่ง ครับ
เสร็จแล้วก็เลยคือความเข้าใจผมคิดว่าน่าจะ พยายามฆ่าด้วยครับ
ครับอืมแต่เราก็ยังไม่รู้เป็นใครเนาะ ครับแต่ไม่ทราบว่าเป็นใครแน่นอนตอนนี้ครับ
ต้องต้องให้ถึงตำรวจเขาจัดการให้ครับ เนี่ยค่ะอย่างที่คุณนพพรบอกกับผู้สื่อข่าวเลย
คือเขามีความเชื่อว่าคนร้ายที่มาก่อเหตุเนี่ยคือหวังจะยิงให้ตายเลย
เพราะดีที่ภรรยาและตัวของเขาเองขึ้นนอนแล้วไม่งั้นถูกคมกระสุนเข้าลำตัวแน่
ทีนี้พอนักข่าวถามว่า เอ๊ะนึกถึงใครไหมสงสัยใครไหมว่าจะเป็นคนก่อเหตุ
เขาบอกว่าไม่รู้จริงเพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีปากเสียงหรือทะเลาะกับใครนะคะ
เบื้องต้นตำรวจสภเมืองจันทบุรีเดี๋ยวจะต้องเร่งสอบสวนนะคะ
แล้วก็สอบสวนว่ามันเกิดอะไรขึ้นด้วยนะคะถึงมาก่อเหตุแบบนี้